อย่างนั้นดิฉันขอแนะนำชาบูหม้อใหญ่

ชาบูร้านนี้นะมีทั้งแบบต้ม

เพราะฉะนั้นนะคะร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ปิ้งหรือจะต้มก็ครบในร้านนี้
ทานทั้งปิ้งย่างและชาบูกัน
โดยร้านที่เราจะแนะนำนั้นบอกได้เลยค่ะคุณผู้ชมว่าคุ้มมาก
เพราะเราจะได้ทานทั้งชาบูและปิ้งย่างในร้านเดียวและราคาเดียวเลยล่ะค่ะ
อิ่มครบจบในร้านเดียวทั้งปิ้งย่างและชาบูที่ดากอนชาบู
สวัสดีครับ ผมชื่อหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าของร้านดากอนชาบูปิ้งย่าง
ร้านเราเนี่ยคอนเซ็ปต์คืออร่อยคุ้มครบจบที่ดากอนเลย
บาท ถ้าลูกค้ามาทานเนี่ยเราจะได้ทั้งสองอย่าง
ทั้งปิ้งย่างทั้งชาบูเราถือว่าคุ้มมาก
ร้านเราเปิดมา สี่ ปีแล้วครับ ผลตอบรับดีมากครับ
เรามีกลุ่มวัยนักศึกษาตั้งแต่สี่โมงเย็นเราเปิดร้านลูกค้าก็เข้ามาแล้ว
เยอะที่สุดก็คือช่วงประมาณสักหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง
ตอนนี้ผมได้เตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ

ตอนนี้เราอยู่กันที่โต๊ะกันนะครับอาหารมากมาย

สำหรับปิ้งย่างแล้วก็ชาบู
เนื้อของเราเนี่ยนะครับเป็นเนื้อโคนยางคำ
ไม่มีกลิ่นสาบบางกำลังดีไม่เหนียวเลยครับ
หมูนะฮะเรามีอยู่สามชนิดนะครับ
ใครที่ชอบเป็นติดมันหน่อยก็ทำสามชั้น
ใครที่ไม่ชอบมันหน่อยก็ทานสันนอก

ใครที่ชอบทานเป็นแบบไขมันแทรกก็คือสัน
คอ
ฟู้ดของเรานะครับที่นิยมเลยเรามีกุ้ง
เรามีหอยแมงผู้เราให้ลูกค้าเป็นไซส์ L เลย
เรามีปลาหมึกสดหอยเชลปลาดอลลี่
ใครมาทานร้านเราเนี่ยนะครับเรารับรองเลยเรื่องความสดเรื่องคุณภาพ

น้ำจิ้มนะฮะเรามีน้ำจิ้มทั้งสี่ชนิดนะครับ

เรามีสุกี้เป็นน้ำจิ้มที่กลมกล่อมไม่หวานเกินไปนะครับ
เรามีน้ำจิ้มทาเละสำหรับปิ้งย่างรสชาติเนี่ยจะออกหวานๆเค็มๆ
สามารถเติมกระเทียมพริกจะอร่อยเลย
เรามีน้ำจิ้มพอนสึสำหรับชาบูมีรสชาติเค็มๆเปรี้ยวๆ
ของเรามีเมนูพิเศษนะครับมีข้าวหน้าเนื้อ

เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยเราใช้ข้าวญี่ปุ่น
จะออกหวานๆเค็มๆกลมกล่อมครับ
น้ำซุปที่เรามีให้เลือกเนี่ยนะครับเรามีอยู่ห้าชนิดนะครับ
เรามีน้ำใส น้ำดำ ต้มยำน้ำข้น ต้มยำน้ำใส แล้วก็น้ำซุปสาหร่าย
เดี๋ยวเราลองไปฟังการการันตีความอร่อยของลูกค้า
อร่อย อร่อยมาก ต้องยกนิ้วให้เลยแบบร้านนี้นะคะ
ไม่โม้ชอบเนื้อค่ะดีความสะอาดนี่คือโอเคมาก
น้ำซุปรสชาติดีค่ะ ราคาไม่สูงมาก ถือว่าคุ้มกันเลย
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เราเปิดสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
วันเสาร์อาทิตย์เราเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนครับ
อิ่มครบจบในที่เดียวจริงๆนะคะมีตังค์สองร้อยเก้าบาท
คุณก็ทานได้แบบไม่มีอั้นแล้วแบบนี้นับคนเลยค่ะหนึ่ง
มีตังค์ไหมมีตังค์ไหม มีตังค์ไหม สองร้อยเก้าบาท สองร้อยเก้า สามคน